เอาละค่ะมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะ
เช่นเคยพบกับน้องเฟื่องทุกเช้าแบบนี้ค่ะ อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมค่ะ
เจอกันวันพุธกลางสัปดาห์นะคะเรื่องราวบนโลกโซเชียลเฟื่องมีมาอัปเดตเช่นเคยค่ะ
ข่าวแรกนะคะสำหรับใครที่ไปบริเวณภูเก็ตนะคะ
จะมีอุโมงแยกบางคูเนี่ยตอนนี้เขากำลังก่อสร้างกันอยู่
แต่ว่าล่าสุดนะคะเกิดเรื่องร้องเรียนบนโลกออนไลน์
เพราะว่ามีคนนะคะไปสะดุดบริเวณนั้น
แล้วก็ทำให้สิ่งกีดขวางการจราจรทำให้เขาเสียชีวิต
จากอุบัติเหตุในครั้งนี้ในที่สุดนะคะ มีเรื่องร้องเรียนจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก
ชื่อว่าสุริยาพรมมินค่ะออกมาโพสต์ภาพอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ชนหินเกี่ยวลวดสายไฟจนเสียชีวิตค่ะ
บริเวณเขตก่อสร้างของอุโมงทางลอดที่จังหวัดภูเก็ต
แคปชั่นเขียนบอกว่าต้องให้คนตายมาตายฟรี
เพราะการทำงานที่สะพร่าวของใครบางคนหรือครับ
ต้องให้มีคนตายแบบนี้ก่อนใช่ไหมถึงจะทำงานกันให้เรียบร้อย
ต่อมาแฟนเพจเฟซบุ๊คชื่อดังอย่างเสียงประชาชนคนภูเก็ตนะคะ
ก็ได้นำเรื่องนี้มาแชร์ต่อให้ความคิดเห็นว่า
ในที่สุดมันก็มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นที่แยกบางคู
เพราะความสะเภาของคนบางกลุ่มเข้าใจดีว่าพวกคุณกำลังทำงาน
แต่พวกคุณเนี่ยขาดความรอบคอบ ซึ่งหลังจากที่เรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ก็มีหลายคนมาแสดงความคิดเห็นถึงการทำงานที่สะเพร่าของเขตก่อสร้างนะคะ
ส่วนหนึ่งก็ออกมาเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องออกมารับผิดชอบค่ะ
ด้านแอดมินของแฟนเพจเฟซบุ๊คเสียงประชาชนคนภูเก็ตนะคะ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าตอนนี้เนี่ยบริเวณแยกบางคู
ถนนเทพกระษัตรีอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
กำลังก่อสร้างอุโมงทางลอดแล้วก็มีการย้ายเสาไฟ
แล้วก็สายไฟมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วแต่ตอนนี้ก็ยังมีสายไฟ
ห้อยระยงระยางอยู่ค่ะทางแอดมินเองเนี่ยบอกว่าเคยโทรไปแจ้ง
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วแต่ก็ยังเก็บไม่เรียบร้อย
จนล่าสุดก็เกิดอุบัติเหตุเหตุนี้ขึ้นนะคะ
ซึ่งญาติก็มาร้องขอความเป็นธรรมให้ทางเพจช่วยเหลือค่ะ
ด้านนางสาวนุชชนาธิ์ขาวเนียมวัย สามสิบเจ็ด ปี
พี่สาวของผู้เสียชีวิตได้เปิดเผยว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ย
เกิดขึ้นเมื่อเวลาตีสี่ของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
น้องชายได้ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากเลิกงาน
ชนกับก้อนหินเกี่ยวกับสายไฟล้มเสียชีวิตในพื้นที่เขตก่อสร้าง
ซึ่งช่วงบริเวณดังกล่าวยังไม่มีป้ายไฟแจ้งเตือน
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาแสดงความรับผิดชอบ

เดี๋ยวทีมข่าวของเราจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบต่อไปนะคะ
มืดๆนะคะบางครั้งก็ขับมาขับรถมาไม่เห็นว่ามันมีสายไฟอยู่ ค่ะ
ก็แสดงความเสียใจไปกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ